คิดถึงของคนเรานี่มันแบบว่า

มันไปไกลแล้วเราคิดถึงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อะไร

ยังไงคุณผู้ชมคนข้างรักคนคิดถึงมันเป็นยังไงไปดูกันนิดนึงก็แล้วกัน
คุณผู้ชมที่ผ่านมาเราจะเห็นตัวติดกันตลอดสำหรับคนคู่นี้นะคะ
สำหรับอเล็กแต่พอหวานใจต้องบินไปไกลทำงานไกลถึงต่างประเทศคุณผู้ชมค่ะ
แล้วไปหลายวันด้วยงานนี้ดูเหมือนว่าคนคลั่งรักอย่างหนุ่มอาเล็กเนี่ย
เขาจะแบบอาการแบบมันเหงาหงอยมันคิดถึงแฟนคุณผู้ชม
แล้วพอเมื่อวันก่อนเจ้าตัวออกงานอีเวนต์ค่ะก็เลยถูกพี่นักข่าว
แม้มันจี้ใจดำ ถามตรงประเด็นเลย เจ้าตัวเนี่ยกลับอธิบายลิ้นแบบเป็นพันละวันเลย อะพี่พี่พี่พี่พี่พี่พี่ คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้ โอ้ยเอ็นดู ถามอะไร เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้เจอเขาเลยเพราะ น้องเนี่ยไปทำงานต่างคนต่างที่ต่างคนต่างไป ซึ่งมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนครับ พี่ อ๋อ แล้วพอน้องเขาอา เออเออ ทำยังไง

ก่อนที่น้องจะบินไปออสเตรียไปถ่ายละครนะครับผม
คือเราเจอกันน้อยมากเราแบบไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเราก็เลย

คือไม่ได้งอแงหรือไม่ได้อะไรก็มันก็คือแค่คิดถึงแหละแค่คิดถึงแหละ 君の虜になってしまえばきっと。 เรียกว่า
เราชินกับการอยู่ด้วยกันบ่อยมากกว่า
น้องกลับมาวันเกิดพอดี

คุยกันมาแล้วว่าวันเกิดจะไปทำบุญ

คิดถึงไป คิดถึงไป กลับมาสักทีเถอะ
ทุกคำนะคะเหรอรอดูแล้วกันละกันนะคะ
เผื่อจะมีของฝากมาจากเมืองนอกมาฝากอเล็กนะคะ
คนเป็นแฟนกันก็อย่างนี้เห็นใจนะคิดถึงแป๊บเดียว
พูดเหมือนตัวเองเข้าใจดีเลยนะเรือนขวา